ได้แต่กระเป๋าแต่ของหนึ่งในนั้นยังไม่มีนะ

แต่อยากไปเที่ยวแล้วงั้นพาคุณผู้ชมไปเที่ยวก่อนดีกว่า

เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่หลายคนที่ชื่นชอบ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กรุงเทพ
ไปไม่ไกลขับรถไปสองวันหนึ่งคืนก็ยังได้นะคะ
วันนี้พากันไปย้ำความสวยงามของที่หัวหินกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ

ตอนนี้พาไปเที่ยวทั้งเรื่องของพิพิธภัณฑ์

แบกเป้ไปสุขสุดกับทีมข่าวของเรา

สุขสุดไปหัวหินกันครับ
หาดทรายขาวสะอาดลมทะเลเย็น
กับแสงอาทิตย์รำไรตรงเส้นขอบฟ้า
ภาพประทับใจของทะเลหัวหินยังคงอยู่
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนาน

กิจกรรมของครอบครัวที่เกิดขึ้นที่นี่
เด็กจูงมือพ่อแม่เล่นน้ำทะเล

ที่อาศัยผืนทรายเป็นลู่วิ่งธรรมชาติค่ะ
สีสันยามเช้าของเมืองหัวหิน

ตลาดเก่าแก่กว่า แปดสิบ ปี
ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
เช้าแบบนี้นะคะคึกคักไปด้วยอาหารข้าวหวาน
ที่ทำกันแบบสดใหม่

การันตีความอร่อยมากว่า ยี่สิบห้า ปี
ใครที่ชอบกาแฟต้องลองทานปลาท่องโกเจ้านี้ค่ะ
ทอดร้อนๆกรอบนอกนุ่มใน
แถมราคาอย่างมิตรภาพอีกด้วย
กับสวนน้ำแห่งแรกของหัวหิน
บนความสูงประมาณตึกสี่ชั้นหรือสูงราวสิบเจ็ดเมตร
เป็นประตูความเสียวและความสนุก

ด้วยความยาว แปดสิบห้า เมตร
และคดเคี้ยวเลี้ยวรถ

กับความชัน แปดสิบ องศา
แล้วตกลงมาด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หรือเพียง สาม วินาทีก็ถึงพื้นแล้วค่ะ
สไลเดอร์ที่นี่จะมีทั้งหมด เก้า แบบ

ก็สนุกสนานกันได้เช่นกันค่ะ
แรงเหลือไปโต้คลื่นกันต่อค่ะ

นับไม่ถ้วนจะถาโถมใส่เราแบบไม่ยั้งเลยค่ะ
ดังนั้นจะต้องมีกระดานโต้คลื่น
เพื่อล่องลอยไปสู้กับคลื่นเหล่านี้

ปลายคลื่นยักษ์ที่สูงกว่า สอง เมตร
สายโหดนี่ห้ามพลาดเลยค่ะ
สารนี้มีระดับความแรงของคลื่น

หนึ่งถึงแปด โดยจะเปิดคลื่นให้เหมาะสม

อย่างที่เห็นนี้คือระดับที่เจ็ดค่ะ
ใช่ว่าจะบู้กันอย่างเดียวนะคะ
ใครที่สายชิลก็หยิบห่วงยาง
สระทางน้ำไหล ปล่อยตัวปล่อยใจไหลไปตามสายน้ำ
พร้อมกับชมทัศนียภาพของสวนน้ำ
กันอย่างเพลิดเพลินเพื่อให้ได้ผ่อนคลายสบาย
และยังมีเครื่องเล่นอื่นที่น่าสนใจ
หลายคนค่ะตัดสินใจมาที่นี่
เพราะความสวยงามคุ้มค่าและปลอดภัยค่ะ
ค่าบริการผู้ใหญ่ หกร้อย บาท เด็ก สามร้อย บาท
ส่วนเด็กเล็กฟรีค่ะ
และเดินทางมาง่ายห่างจากหอนาฬิกาหัวหินราว สิบเอ็ด กิโลเมตร
หรือถ้าไม่มีรถก็สามารถโดยสารชัตเติ้ลบัสได้

แอคท่าสวยใส่จินตนาการกันเพลิน
กับ แปดสิบห้า ภาพวาดฝีมือศิลปินไทย
ในพิพิธภัณฑ์ภาพวาดสี่มิติแห่งแรกของหัวหิน
และแห่งแรกในไทย For Art Sex
จุดเด่นที่นี่นะคะคือภาพวาดที่เป็นรูปเดียวกัน
แต่สามารถเล่นได้หลายมุมไม่มีเบื่อค่ะ

มีความเป็นธรรมชาติและความเป็นไทยอยู่ในภาพด้วยค่ะ
จะเป็นเจ้าของเฟอรารี่ก็ได้เนียนๆ
หรือจะนั่งมองพระจันทร์ริมน้ำก็ได้ค่ะ
ภาพวาดสี่มิติที่นี่นะคะต่างจากภาพวาดสามมิติ
ก็คือว่าจะนำองค์ประกอบของแสงเข้ามาใช้ร่วม
ให้มีความรู้สึกสมจริงและมีมิติค่ะ
ใครที่มีเวลาน้อยก็เลือกที่เป็นไฮไลท์ไปเลยค่ะ

และภาพก็จะเปลี่ยนภาพปีละหนึ่งภาพค่ะ
สร้างความแปลกใหม่ให้เราได้แวะเวียนมาได้เรื่อย
พิกัดอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลหัวหิน
เปิดทุกวันค่ะ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
ราคาบัตรคนไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
ปิดท้ายกันที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน

ต้องแวะเวียนไปจับจ่ายกันยามค่ำคืน
เลือกซื้อเสื้อผ้าสไตล์ไทยราคาย่อมเยาว์

เหมาะแก่การช้อปปิ้งปิดท้ายทริปหัวหินค่ะ
ตบท้ายด้วยมื้อดึกกับร้านอาหารตลอดสองข้างทาง
โดยเฉพาะร้านอาหารซีฟู้ดสดให้เลือกสรร
เมืองหัวหินไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนนะคะ
เราก็สามารถเก็บเกี่ยวความสุขได้จากสถานที่แห่งนี้ค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน